บันเลงประกอบการแสดงหุ่นกระบอกนั้นเมื่อหุ่นนายโรงเข้าฉากไปแล้ว
ซออู้จะเริ่มสีเดี่ยวประลองเสียงเป็นเพลงสำเนียงจีน
มีฉิ่งกล่องต๊อกและแต๋วเป็นเครื่องประกอบจังหวะ
ซึ่งน่าจะเป็นการคำนับครูตามแบบของการแสดงหุ่นจีน
เมื่อซออู้ได้สีเพลงสำเนียงจีนจบแล้ว
ปีภาษจึงบันเลงเพลงเสมอ
หมายถึงกิริยาเดินหรือการย่างกรายแล้วเชิดหุ่นออกแสดง
การดำเนินเรื่องใช้เพลงร่ายนอกซึ่งใช้กับละครนอกมีจังหวะกระชับในการร่ายรำกับเพลงสังขาราโดยมีซออู้สีเคล้าทำนองกับวงปี่พาทย์ด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน